ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้คุณผู้ชมค่ะทำใจนิดหนึ่งนะคะ
ค้ากามข้ามเจเนอเรชั่นยายพาลูกสาวแท้ๆและหลานสาวแท้ๆค้ากาม
เพราะยายมีพฤติกรรมคือติดการพนันและเป็นหนี้นอกระบบ
ไม่รู้จะหาเงินจากไหนสมัยลูกสาวของยายสาว
สาวก็บังคับให้ลูกสาวเนี่ยไปค้ากามเอาเงินที่ได้เนี่ยไปแลก
ไปใช้หนี้นะคะส่วนหลานสาวเพิ่งอายุสิบหกล่าสุดก็โดนเหมือนกัน
ค่ะ ส่งทอดกันนึกว่าเป็นมรดกเลยนะ ใช่ถึงบอกว่าข้ามเจเน
ข้ามรุ่นเลยนะคะเอาแบบนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมฟังนะคะ
ตัวละครมีสามตัวหลักตัวยายที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่า
ยายหนิง ส่วนลูกสาวของยายหนิงนี่ชื่อว่าหน่อย ส่วนลูกของ
คุณหน่อยเนี่ยชื่อว่าหนึ่งเอาแบบนี้นะคะหนิงหน่อยแล้วก็หนึ่ง
ครับ ต้นเรื่องเนี่ยคือวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาคุณหน่อย
นิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีบอกว่า
ลูกสาวที่ชื่อว่าหนึ่งวัยสิบหกปีเนี่ย
ถูกยายแท้ที่ชื่อว่านิงเนี่ย
บังคับให้ไปนอนกับผู้ชายแปลกหน้าเพื่อแลกเงิน
เอาเงินที่ได้ไปใช้หนี้นอกระบบที่ตัวเองเนี่ย

แม่หน่อยเนี่ยบอกว่าแม่ของตัวเองเนี่ย
คือนิงเนี่ยมีนิสัยติดการพนันมานานแล้ว
แล้วเป็นหนี้คนอื่นไปทั่วเป็นหนี้นอกระบบด้วย
สมัยตัวเธอเป็นสาวนะคะตอนนี้เธอสามสิบสามใช่ไหม
คุณหน่อยเนี่ยสมัยตัวเธอสาวก็เคยถูกแม่ที่ชื่อหนิงเนี่ย
บังคับให้ค้าบริการค้าประเวณีเพื่อแลกกับเงิน
ตอนนั้นเนี่ย กล้ำกลืนฝืนทนทำมาตลอด
แล้วก็ไม่คิดว่าวิธีนี้จะเป็นมรดกตกทอดไปถึงลูกสาวของคุณหน่อยนะคะ
เพราะล่าสุดยายหนิงเนี่ยก็ทำกับหลานสาวที่ชื่อว่าหนึ่ง

ลูกสาวของเธออายุสิบหกปีเองค่ะเอาตระเวนไปเร่ขายให้กับผู้ชาย
แล้วเอาเงินที่ได้เนี่ย มาใช้หนี้การพนันมาใช้หนี้นอกระบบ
เป็นหลานของยายหนิงด้วยเนี่ยนะแม่หน่อยบอกว่า
ตัวเธอฝากหลานเลี้ยงไว้กับยาย
เพราะเธอแยกทางกับสามีมารู้เรื่องอีกที
เพราะตอนนั้นสงสัยว่าทำไมลูกเนี่ยไม่ได้เรียนต่อมหนึ่ง ยายหนิงอ้างบอกว่าไม่มีเงินส่งเสียให้เรียน ครับ
แต่พอจะไปขอรับลูกมาอยู่ด้วยยายก็ไม่ยอมก็แปลกแล้วนะ เอ้าถ้าไม่ เออ
ถ้าไม่ส่งเสียให้เรียนแล้วบอกว่าไม่มีเงินส่งเสียจะเอาน้องไว้เป็นภาระทำไม นั่นสิ
ก็ปล่อยไปอยู่กับแม่เขาสิแต่ยายไม่ยอมดูแปลก
คราวนี้ก็ไปถามจากเพื่อนบ้านถึงความแตกค่ะ รู้เรื่องหมดเลย อะเรื่องก็เลยแดง ขึ้นมานะ ครับซึ่งหลังจากไปร้องเรียนกับทางด้านของมูลนิธิปวีนานะครับก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะเอาเด็กสาวออกมาจากการ ฮะ
ของยายได้นะไปสอบถามข้อเท็จจริงแล้วก็ต้องพบกับเรื่องราวสุดสลดอย่างที่บอกไป
แล้วบังคับให้หนูเนี่ยไปนอนกับคนรู้จักของยาย

ติดเขาอยู่ ฟังแล้วมันแบบโอ้ย เศร้ามากนะฮะ มันเศร้าเนอะ
คุณปวีนาเนี่ยก็เลยให้แม่นะไปแจ้งความล่าสุดตำรวจสพบาลมุง
ก็เลยรวบรวมหลักฐานและออกหมายจับยายคนนี้กับผู้ชาย
คนที่รู้จักกับยายที่เอาเด็กไปนอนด้วยแล้วนะที่ซื้อบริการเด็กสาวแล้ว
ในสามข้อหาหนักกับเรื่องของการค้าประเวณีนะฮะซึ่งยายหนิงเนี่ย
ก็ยอมรับเป็นหนี้นอกระบบอยู่หกหมื่นนะฮะ
อันนี้เป็นเงินต้นนะรวมดอกเบี้ยแล้วเบ็ดเสร็จแสนนึง
ทำยังไงไม่มีปัญญาเอาหลอกล่อเอาหลานสาวไปขายให้กับคนรู้จักแล้วกัน

ใจคอนะทั้งลูกทั้งหลานนะครับ
คนที่ซื้อบริการเด็กนะครับ
เด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่
ท่านมีความผิดครับ ถูกต้องครับ เดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะคะว่า
แค่ขายหรือว่าค้ามนุษย์นะ นะค้ามนุษย์ในเรื่องใหญ่นะคะ ครับ